คุณผู้ชมครับจังหวัดนครนายกในวันนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมแปลอักษร
และร่วมรำลึกรวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
คาดว่ามีชาวจังหวัดนครนายกกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ที่มาร่วมกันแปลอักษรคำว่าน้ำพระราชทาน
ซึ่งสื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำครับ
ข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น คน
แต่งกายชุดสีขาวดำร่วมกันแปลอักษร
บริเวณหน้าเขื่อนขุนด่านประการชนเป็นคำว่าน้ำพระราชทาน
และยังมีการแปลเป็นรูปหยดน้ำและสายน้ำอีกด้วยครับ
ขณะที่เขื่อนขุนด่านประการชนได้ปล่อยน้ำทั้งสี่บานประตูลงมาร่วมพิธี
ก็เกิดสายรุ้งสวยงามสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก
ยิ่งสื่อถึงน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานประการ
โดยเฉพาะโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ
ทรงเห็นความสำคัญเปรียบดังน้ำคือชีวิต
ช่วยให้ประสบกนิกรชาวไทยมีน้ำใช้ในด้านต่างๆอย่างพอเพียงโดยเฉพาะด้านการเกษตร
โดยนายประดิษฐ์ยมานันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
ประธานในพิธีได้ถวายสักการะพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
กล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่วงโยธวาทิศจะบันเลงเพลงตามรอยเท้าพ่อและเพลงสรรเสริญพระบารมี
ทุกคนต่างเปล่งเสียงร้องเพลงด้วยความพร้อมเพียงกัน
สำหรับเขื่อนขุนด่านประการชนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระราชดำริเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพัน
ให้กรมชลประธานพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนคลองท่าด่าน
ที่บ้านท่าด่านตะบนหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบน
เพื่อช่วยให้รัศดรตอนล่างมีน้ำใช้ทำการเกษตรอุปโภคบริโภค
รวมทั้งช่วยบรรเทาอุทกภัยที่มักจะเกิดขึ้นในเขต
จังหวัดนครนายกเป็นประจำทุกปีรวมทั้งเพื่อการอุตสาหกรรม
และแก้ไขพื้นที่ดินเปรี้ยวอีกด้วยครับ
แม้การจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับจะมีทั้งแดดแรงแล้วก็ฝนตกลง
เป็นระยะแต่ว่าชาวนครนายกนะครับต่างก็ตั้งใจ
แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพียงกันครับ

รายงานจากเขื่อนขุนด่านประการชนจังหวัดนครนายกครับ